เดี๋ยวพาไปดูอีกหนึ่งประเพณีวัฒนธรรมดีที่ควรค่าแก่การอนุรักษ์นะคะ
สำหรับชาวบ้านจโปะในจังหวัดนครราชศรีมา
เขาก็ร่วมกันสืบสารประเพณีโบราณแห่ผ้าป่ามหาวิบาก

ดิฉันก็เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเหมือนกันคุณ
นายวิรุธสิงหะวิสัยผู้ใหญ่บ้านจโปะนะคะเล่าให้ฟังบอกว่า
ผ้าป่ามหาวิบากเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ
เป็นประเพณีที่คนลาวเวียงจันทร์เขาได้จัดขึ้น
เพื่อเป็นการทำบุญส่งกุศลให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว
ครั้งหนึ่งเคยได้ไปที่เมืองเวียงจันทร์แล้วก็เห็นพิธีแห่ดังกล่าว
ทำให้คิดถึงว่าในสมัยที่เป็นเด็ก
เคยเห็นผู้เท่าผู้แก่ทำแบบนี้เหมือนกัน
ก็เลยคิดที่จะนำประเพณีนี้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่ง
ส่วนเรื่องของการแกะมะพร้าวให้เป็นหน้าคน
ทุกวันนี้นะเขาบอกว่าหาผู้ที่จะมาร่วมทำแบบนี้
เนี่ยยากมาก โอ้โหดูสิเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะคือเป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในขบวนพิธีแห่นะคะ
ภาระทั้งหมดก็เลยตกไปอยู่ที่ตัวเอง
แล้วก็แต่บอกเลยว่าตั้งใจที่จะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ
ส่วนการแห่ผ้าป่ามหาวิบากก็จะทำเตียงที่มีเสาสี่เสา
เพื่อกางมุ้งให้โดยเตียงดังกล่าวจะมีคาน
เพื่อให้คนหามขณะทำการแห่
ก็คือลักษณะเหมือนกับการหามศพไปไว้ในวัดสมัยโบราณเลยค่ะ

สำหรับรูปร่างคนที่เตรียมไว้ก็จะนำไปนอนไว้บนเตียง
นำเครื่องใช้ต่างเช่นถ้วยชามผ้าที่นอนหมอนเสือ
รวมไปถึงสิ่งอื่นอีกมากมายเนี่ยนะคะ
ติดป้ายชื่อของผู้ที่เสียชีวิต
ก่อนที่จะตั้งขบวนแห่ไปที่วัดและแห่รอบอุโบสถสามรอบ

พระสงฆ์จะทำพิธีสวดบังสุกุลตามพิธีค่ะ
จากนั้นนะคะลูกหลานก็จะเผากระดาษที่เขียนชื่อของผู้ล่วงลับ

ซึ่งการเดินหามผ่านเส้นทางที่ขลุขระเป็นหลุมเป็นบ่อในเวลามืดค่ำ
มีเพียงแสงสว่างจากเทียนไขเท่านั้นนะคะ

อืมเป็นแบบนี้นี่เอง
ที่เก่าแก่ สืบทอดกันมายาวนานมาก

มีโอกาสสืบสาน เราก็ไปถามคนแก่คนเฒ่า
จะมีก้านมะพร้าว อุปกรณ์ก็จะมีก้านมะพร้าว
หน้าคนก็ก็ใช้ลูกมะพร้าวแกะเป็นหน้าแล้วมาเพ้นเป็นสี
ก้านมะพร้าวก็จะมาแกะเป็นจะมามัดเป็นแขนเป็นขา
ข้างในก้านมะพร้าวก็จะมีถาดจะมีถ้วยวางอยู่ในถาด
ก็เปรียบเสมือนไส้พุง แล้วก็จะมีที่นอนหมอนมุ้ง
มีรองเท้าใส่ให้อะไรให้ทุกอย่าง
และสำหรับประเพณีแห่ผ้าป่ามหาวิบากนี้นะคะ
จะจัดขึ้นวันที่สิบธันวาคมของทุกปี
โดยจะแห่ในช่วงเวลาประมาณ สิบเก้านาฬิกาก็คือหนึ่งทุ่ม
ซึ่งเขาบอกมันเป็นเวลาโพลเพลโพลเพลเนี่ยเขามีความเชื่อกันว่า
บุญกุศลที่ทำจะถึงญาติผู้ล่วงลับโดยตรงในช่วงเวลานี้
นั่นก็เป็นความเชื่อเป็นประเพณีแบบโบราณที่ทำสืบทอดกันมานะครับ
เคยเห็นนะแห่ผ้าป่ามหาวิบากจริงเราคิดว่าเป็นการทอดผ้าป่า
แต่จริงแล้วมันคือการส่งต่อบุญให้กับผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว